คุณล่ะ โหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้

การทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
วุ่นเพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริงเนาะ

นี่ตกใจอะไรขนาดนั้นนี่คุณผู้ชมตกใจด้วยเลยเนี่ย
เฮ้ย เมื่อกี้ตอนสวัสดีอะ

ริ้วรอยเหี่ยวย่นใต้ดวงตา
ไม่จริง

ริ้วรอยโอ๊ยแกก็มีเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้แล้วนะปุยเราสองคนมีซีโยอะไรจะทำยังไง

เพราะว่าวันนี้คือวันสวยประหยัดค่ะคุณผู้ชมค่ะ

มากเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราจะเลิศกันแบบสมบูรณ์แบบมากๆค่ะ
เพราะว่าใครนะคะที่กำลังหาที่พักนะคะที่พัทยาวันนี้น้องมิ้นเขาจัดมานะคะกับที่พักราคาประหยัดค่ะ
อืมใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะหน้าร้อนแบบนี้ต้องไปเที่ยวพัทยากัน ไปเที่ยวทะเลกันนะคะ
แต่ว่าอย่างที่บอกไปค่ะมันก็ต้องได้ของถูกและดีและที่สำคัญกองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ

เดี๋ยวนะจะขึ้นเชียงใหม่เหรอ?

คำบรรยายจริงแล้วรสชาติได้กลิ่นอายของความเป็นเหนือนะตัวเธอ

โอ้ใกล้ใกล้ใกล้มาก
ตายแล้วคุณผู้ชมค่ะตื่นเต้นมากที่จะได้ทานอาหารเหนือ

ช่วยลดริ้วรอยแล้วก็มาสอยความสาวกัน

ถ้าอย่างนั้นปุ๋ยจะทำมาร์คจากผักเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อุปกรณ์นี้บอกได้เลยว่าเตรียมวิ่งไปเลย

แล้วก็เอาหูฟังก็ได้ว่าพวกเราจะให้เตรียมอะไรบ้าง

เอาละค่ะงั้นปุ๋ยเริ่มของปุ๋ยก่อนแล้วกันมาร์คจากผักนั่นเองนะคะ

ค่ะอย่างแรกนะคะมะเขือเทศหนึ่งลูกค่ะ

อย่างที่สามก็คือ

น้ำผึ้งนะคะครึ่งถ้วยค่ะ

หรือว่าฉันมีมะเขือเทศที่น้ำเยอะอยู่แล้ว

แล้วก็ปล่อยให้สาวปุยปั่นส่วนผสมให้ละเอียดเลยจ๊ะ

เราก็จะพับทิชชู่ให้เป็นรูปแบบนี้นะคะ เราก็จะ
แช่แผ่นมาสเอาไว้นะคะให้ผักเนี่ยซึมเข้าไปในกระดาษทิชชู่
เอาละค่ะหลังจากที่ปุยนะคะ

เดี๋ยวแอร์จะทำมาสผลไม้กันบ้างดีกว่าค่ะ
อุปกรณ์ก็ไม่ยุ่งยากมีดังนี้ค่ะ
ส่วนประกอบพร้อมแล้วถ้าอย่างนั้นแอมมาลงมือทำกันเลยดีกว่า

นี่เลยนะคะเริ่มจากมะละกอ
แอปเปิ้ลแดงไม่ต้องปอกเปลือก
เพราะเธอก็รู้อยู่แล้วว่าปกติแอปเปิลเนี่ยนะคะ
เราสามารถทานได้ทั้งเปลือกเลย

น้ำผึ้ง โอ้ยตายแล้วน้ำผึ้ง

เออ ลื่นขึ้นลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ด

แล้วก็วางลงไปเลย

เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะ

จากมาร์ชผักผลไม้ที่เราทำไว้ค่ะ

คือฉันโทษนะคะแขนดำช่วยให้ขาวไม่ได้นะคะ
แต่ว่ามันทำให้ใสขึ้นได้ค่ะ

มาลองดูมาสผลไม้กันบ้างดีกว่า

ใบหน้าของเรานะ อันนี้เดี๋ยวเราแบบตัวอย่างให้ดูก่อน
ตายทำไมหน้าเธอหนาอย่างเงี้ย

ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาใส่กระปุกกันดีกว่า
สำหรับงบประมาณในการทำทิชชู่มัฟผักและผลไม้
ลดริ้วสอยความสาวในวันนี้ก็คือ

น้ำผึ้งใช้ไป ยี่สิบแปด บาท
กระดาษทิชชู่ฟรี
และวันนี้เราก็ได้มาสก์ผักและผลไม้ลดริ้วรอยกันในราคา

ดูสิ

ทำหนึ่งครั้งนี่สามารถบรรจุใส่กระปุกได้เลยทีเดียวนะคะ
สามารถเรียกคุณสามีคุณลูกคุณพ่อคุณแม่
เรียกมาทั้งตระกูลได้เลยเธอของฉันเนี่ย

นี่เลยค่ะสวยลดริ้วรอยราคาประหยัดนะคะ

น้องมิ้นนะคะเขาจะพาเราไปเสาะแสวงหา

พร้อมของอร่อยหลักสิบเท่านั้น